แต่อีกหนึ่งคนที่ต่อสู้สำเร็จแล้วคือคุณพิมมาดาไงคุณนะ คะ อา
คราวที่แล้วเนี่ยก็เป็นโรคมะเร็งรังไข่นะคะ แต่ว่ามีการรักษาหายจนตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
แล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มเรื่อยนะคะในการรักษาหายครั้งนี้อย่างแน่นอน
เพราะอะไรพิมบอกว่ากำลังใจดีนั่นเองค่ะคุณ

นะคะรักษาจนหายกลับมาอยู่ในสภาวะปกติกว่าหนึ่งปีแล้วนะคะ
สาวพิมเผยว่าก็ไม่ละเลยนะที่จะหมั่นไปตรวจสุขภาพอยู่เป็นประจำ
โดยคุณหมอค่ะนัดตรวจทุกหกเดือนเลย
แล้วเธอเองเนี่ยก็เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะ

ที่กำลังเผชิญกับโรคนี้ให้ลุกขึ้นมาต่อสู้อย่าเครียดนะ
เพราะกำลังใจของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการรักษาค่ะ
ตามผลตรวจของแพทย์ล่าสุดที่พิมไปทำทุกกระบวนการจนจบการรักษาแล้วเนี่ยนะคะ
ก็เรียกได้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างสบายใจได้แล้ว
สุขภาพแข็งแรงก็พบแพทย์อยู่เป็นประจำ
ฉะนั้นก็ไม่มีอะไรน่ากังวลตอนนี้ค่ะ
ก็ใช้ชีวิตปกตินะจริงตอนนี้ก็พยายามแบบ
พยายามลองกลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วก็พบแพทย์แล้วก็ตรวจสุขภาพ
ทุกคนไม่มีใครเกิดมาไม่ป่วยค่ะ
อย่าไปคิดว่าเจอแล้วมันจะผ่านไปไม่ได้
ท้อแท้มันก็ยิ่งทำลายคือร่างกายเจ็บป่วยแล้ว
ถ้าหากว่าหัวใจเรามันยิ่งป่วยตามมันก็คือไม่มีใครช่วยใคร
ฉะนั้นหัวใจเป็นสิ่งที่เราช่วยเหลือตัวเองได้ดีที่สุด
ก็ขอให้ทุกคนแบบเข้มแข็งป่วยได้ก็หายได้ค่ะ
นี่ไงป่วยได้ก็หายได้
บอกเลยนะคะว่าเธอผ่านการทำคีโมมาถึงหกครั้งด้วยกัน

มีการต้องตัดค่ะมีการตัดปีกมดลูกออกทิ้ง

มีทายาทได้แล้วเนี้ยเขาบอกมาหลังไมค์บอกว่าเออถึงตัดปีกมดลูกก็ตัดออกข้างเดียวค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ยังมีโอกาสที่จะมี
ไม่มีปัญหาในการมีลูกแต่คุณพิมบอกคำว่าอะไรรู้ไหม
หาแฟนให้ได้ก่อนตอนนี้นะคะ

เรื่องปีกมดลูกเนี่ยไม่ต้องน่าห่วงเท่าไหร่แต่เรื่องหาแฟนเนี่ยน่าห่วงกว่า
แสดงว่าตอนนี้คุณพิมเป็นโสดหรือเปล่ากำลังจะบอกอะไร
เราเป็นใครๆหรือเปล่าคะคุณพิม ค่ะ อ่า เพราะว่า ล่าสุดเรื่องความรักนะคะกับ เชฟหนุ่มค่ะที่ศรีพันวาเป็นเชฟญี่ปุ่นนะเชฟใหญ่เลย คุณ พิมก็ออกมาบอกว่าตอนนี้ก็ อ่า อ่า

เป็นกำลังใจให้กับคุณพิมมาดากันต่อไปนะคะ